สดใหม่ให้เยอะจบฮะเข้ารายการข่าวอ่าน

พี่หนุ่มต้องเต้นด้วย พี่หนุ่มนิดนึงนะคะคน โอ้เต้นไม่เป็นจริง
อยากเห็นเนี่ยในทวิตเตอร์เนี่ย ไม่เคย

ให้ดูตัวอย่างก่อน มา เหมือนไม่วอร์มร่างกายก่อนอ่านข่าวยังไงก็ไม่รู้ อะดูมา ให้วอร์มร่างกายก่อน ไม่วันนี้
คือเป็นเพลง กำลังมา ตอนนี้กำลัง อันนี้ไง คนเต้น cover กันเยอะมากตอนนี้ เขาเต้นมาได้ประมาณเป็นอาทิตย์แล้ว

블루투스 켜. 아무 노래나 일단 틀어. 아무거나.
เต้นไม่เป็น เอสเตอร์น่าจะเต้นต้นๆเลยไหม นี่ก็นี้ที่คือฮะคือพี่มิวนิถากับสา
เหมือนเพลงไทยมาลึงกึงกองกิ้งอะไรชื่อเพลงอะไรเพลงไทยชื่ออะไรนะที่คนหนอง
คายมาร้องอะ อะไรนะมาร้องกองแกงอะไร อะไรต้องเกาะอะไรวะ กองกองแกงอะไรก็ไม่รู้
นี่ น่ารักออกพี่ดูสิไปเต้นกับแฟน นี่นี่นี่
เดี๋ยวพี่เมย์เอาลงเลยนะกลับบ้านไป
เต้นกับแฟนแล้วลงเลย เนี่ย เพลงดังหน่อย เสียงขึ้นหน่อย
แฟนเต้นเก่งนะน่ะ

หนูว่าอีกคู่นึงถ้าเต้นคนก็ดูเยอะ

โลกโซเชียลถล่มทลายคุณผู้ชมจริง

ง่ายคุณแม่มีแค่สามท่าเอง

ให้ผมมดดำเต้นมาจ้าง เดี๋ยวเต้นให้ โอ้ ไม่เราเราเราเรา

ค่าตัวเองสูงไปหรือเปล่า เหรอ เรา ต้องเต้น
เราเรากลับไปที่ข่าวขอทานขับฟอร์จูเนอร์

เร็วอย่างนี้ ส่งไลน์มาขอเพลงค่ะส่งไลน์มาเลยค่ะ ดำเชิญ มันก็เต้นอย่าง
เหรออย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหรอ กล้องชี้ไปที่กล้องก่อน แล้วชี้หาพี่หนุ่มด้วยชี้หาพี่
อายุเรามันเกินที่จะเต้นแล้วล่ะกัญชัย
มันต้องนิดนึง เหรอ เออ

แต่อย่างพวกเราเต้นมันไม่ได้เป็นลูกชิ้นหมูเด้งอะ

วันนี้คนพูดถึงขอทานขับฟอร์จูเนอร์ที่เขาบอกว่า

จริงแล้วข่าวเนี่ยมันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
เหมือนกับเป็นพฤติกรรมของคุณลุงคนหนึ่ง

หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็เดินเข้าไปนะครับในวัดแห่งหนึ่ง
แล้วก็ทำเป็นแบบใส่แว่นตานะครับ
แล้วก็เหมือนมีไม้เท้าคำทาง ทำเป็นตาบอด ทำเป็นตาบอด
แล้วก็เอาไมค์เมย์ลำโพงเนี่ยลงจาก
รถไปด้วย ก็คือเรียกว่า มันเป็นเรื่องที่
ไปที่วัดเนี่ยทุกวันเนี่ยแหละ ถูกต้องนะครับ
ปรากฏว่าล่าสุดนะฮะก็ทางทีมข่าวก็ลงพื้นที่

โกหกสังคมในการที่แกล้งทำเป็นตาบอด
คือแกก็บอกว่าแกรู้สึกละอายใจรู้สึกผิด

ก็เป็นหนี้การพนันประมาณ แปดหมื่น บาท

คือใส่แว่นตาดำ

ล่าสุดนะฮะเจ้าอาวาสวัดดอนสแก่คือ
วัดที่คุณลุงเนี่ยเข้าไปขอทานนะฮะ

จนกระทั่งทราบว่าขอทานเนี่ย
เดินไปขอเงินที่ตลาดพระปิ่นสาม
ห่างจากวัดประมาณเจ็ดร้อยเมตร
ทีนี้ทางด้านนายธวัฒน์
ซึ่งเป็นวินรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์

จะเดินมาขอทางที่ตลาดเกือบหนึ่งเดือนแล้ว

ตัวเขาเองเนี่ยพยายามจะข้ามถนนนะครับ
ปรากฏว่าคือคุณธวัฒน์ก็เข้าไปช่วย

แต่คุณลุงบอกว่าไม่ต้องช่วยหรอก

ตนก็เลยรู้ว่าอ๋อลุงไม่ได้ตาบอด

เพราะกลัวว่าพูดไปแล้วเนี่ยจะไม่มีใครเชื่อ

นางวันเป็นชาวบ้านในซอยเดียวกับนายสมพร

ก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยลุงสมพรเนี่ยแกขายหมู

ส่วนลุงเองเนี่ยออกจากบ้านประมาณตีห้าครึ่งทุกวัน

คือนึกไม่ถึงว่าลุงจะไปขอทาน
ก็บอกนะบอกว่าลุงสมพรคนนี้ไม่ได้พิการนะ
ขับรถได้ตามปกติเลย
ทั้งนี้นะครับหลานชายแล้วก็หลานสะพ้ายของลุงสมพรก็เปิดเผยนะครับว่า
เบื้องต้นนั้นไม่เคยทราบเรื่องมาก่อนเลย
ปกติแล้วลุงสมพรเนี่ยจะเป็นคนไม่สูงสิงกับใคร

ไม่ได้ยากจนตัวเองก็ไม่ได้ยากจนนะครับ
มีรถมีบ้านแล้วก็ที่สำคัญส่งลูกเรียนจนจบปริญญาตรีด้วย
เขาบอกว่าเรียนมหาลัยในกรุงเทพหนึ่งแล้วก็

คนเล็กเนี่ยรู้สึกยังเรียนอยู่ที่มหาลัยในเอกชนด้วยนะฮะ

โอเคก็ลุงเขาก็บอกเขาจะไม่ทำอีกแล้วนะครับ
ก็คือล่าสุดตำรวจเองก็ได้มีการเรียกลุงนั้นไปเปรียบเทียบปรับนะครับ
เพราะจริงแล้วการเป็นขอทานเนี่ยเขาจะต้องเหมือนกับมีเป็นเหมือนกับพรบนะฮะ
พรบในการที่แบบว่าขอทาน
ตอนที่ลุงไปที่สพนะครับก็ปรากฏว่าสพวังใหญ่นะ
ปรากฏว่าลุงขับรถไปแล้วก็ไปเจอกองทัพนักข่าวลุงก็เลยขับหนีไปก่อน
แล้วก็โทรศัพท์บอกตำรวจบอกว่าให้ออกมารับหน่อยแล้วเอาแมสมาให้ด้วย
ตำรวจก็เลยเอาแมสไปให้นะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยกัน
มีการถูกปรับนะครับตามพรบขอทาน
ซึ่งจะเป็นพรบขอทานบุคคลที่จะไปประกอบอาชีพขอทานนั้นต้องมีใบอนุญาตนะครับ
แต่ลุงเนี่ยไม่มีก็เลยถูกปรับเนี่ยนะครับ
คือหลังจากนั้นตำรวจเองเนี่ยเขาก็บอกนะครับบอกว่าตัวลุงเนี่ยมาให้ข้อมูลให้ปากคำนะครับ
บอกว่าตัวเองเพิ่งทำมาได้แค่สองสามครั้งเท่านั้นเองในการที่มาหลอกเป็นขอทานแบบนี้
เนื่องจากทางครอบครัวประสบปัญหาทางธุรกิจ แล้วก็ไม่มีอาชีพนะฮะไม่มีเงินเลี้ยงชีพทำบอกกุ้งกระเจ๊ง
ส่งเนื้อหมูสดเนี่ยก็เจ๊งก็ตัดสินใจมาขอทานเพราะลุงนั้นชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
มาขอทานแบบนี้รายได้วันหนึ่งเนี่ยได้ประมาณร้อยถึงสองร้อยบาท
แกก็บอกว่ามันก็พอเลี้ยงสำหรับครอบครัว
ต่อไปนี้ลุงรับปากว่าลุงจะไม่ทำอีกแล้ว
จึงเปรียบเทียบปรับเงินไปประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ
แล้วก็แนะนำว่าถ้าจะทำแบบนี้ไปประกอบอาชีพอื่นดีกว่านะครับ
คือหรือว่าถ้าต้องการจะเป็นขอทานจริง
ต้องไปขอใบอนุญาตให้ถูกต้อง

อีกหนึ่งเรื่องต้องบอกว่าตอนนี้ไวรัสโคโรนา
ก็ทำแบบคนทั่วโลกตื่นตระหนกกันเลยทีเดียวนะคะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าทางการจีนเองตอนนี้ยอดทะลุไปที่
หกพัน เสียชีวิตแล้วหนึ่งร้อยสามสิบสองราย

วันนี้ทางคณะกรรมการการสาธารณสุขแห่งชาติจีน
ก็รายงานบอกว่ายอดผู้เสียชีวิตจากการระบาด
ของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในประเทศจีน
นับถึงเมื่อวานนี้นะยี่สิบแปดมกราคม
อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองรายค่ะ
โดยเป็นผู้เสียชีวิตรายใหม่ ยี่สิบหก ราย
และมีการยืนยันผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คน
ส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อที่ได้รับการยืนยันแล้ว
ในประเทศจีนตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คนค่ะ
ขณะรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อที่พบตามเวลาจริงของเว็บไซต์นะคะ
แสดงให้เห็นว่ายอดผู้ติดเชื้อ
นับถึงเวลาเก้านาฬิกาของวันนี้
อยู่ที่ หกพันหกสิบเอ็ด คนตอน เก้านาฬิกา
จนถึงเย็นนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอย่างที่พี่มดว่าไป
มันเพิ่มขึ้นแล้วฮะตอนนี้มันเพิ่มจะเพิ่มมาหลักสิบเนี่ย
โดยยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมจากของทางการจีนนะคะ
ขณะที่กรรมการสาธารณสุขจีนก็เปิดเผยบอกว่า
เจ้าหน้าที่นั้นกำลังเฝ้าระวัง
ผู้ต้องสงสัยว่าจะติดเชื้ออีกมากกว่า เก้าพัน คน
แม้ว่ารัฐบาลจีนจะออกมายืนยันถึงความมั่นใจว่า
สามารถควบคุมโรคได้ทั้งนี้จีนเองก็สั่งปิด
มณฑลหูเป่ยศูนย์กลางการระบาดของเชื้อไวรัสเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อที่จะกักกันโรคในหลายพื้นที่ด้วย
ส่งผลกระทบต่อประชากรมากกว่า ห้าสิบ ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ
ต้องบอกว่านอกจากนี้ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ยังมีการแพร่ระบาดไปอีกสิบแปดประเทศคุณผู้ชม
แต่ยังไม่มีประเทศใดหรือว่าดินแดนอื่นนอกจากจีน
ที่มีการรายงานผู้เสียชีวิตค่ะ
มีการรายงานเพียงแค่ว่าพบการแพร่ระบาด
จากคนสู่คนในเยอรมนีเวียดนามไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่น
ล่าสุดญี่ปุ่นและสหรัฐเองก็ส่งเครื่องบินมาเลยค่ะ
อบพยพคนพลเมืองของตัวเองออกจากอู่ฮั่น

สหรัฐอีก สองร้อยสี่สิบ คนตามลำดับค่ะ
ส่วนทางการไทยตอนนี้ต้องบอกว่า
ทางผู้อำนวยการท่ากาศยานสุวรรณภูมิเอง
ก็ชี้แจงกรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ
เขาระบุบอกว่าที่สนามบินสุวรรณภูมิ
คนจีนอยู่ดีก็ล้มตึงไปต่อหน้าต่อตา

คือใช่ไง สรุปเขาเมาเหล้า

คนก็ไปบอกว่าที่สนามบินรอปภห้ามถ่ายรูป

ไม่เชื่อก็ไปดูที่สนามบินสุวรรณภูมิสิ
เพื่อนถ่ายรูปส่งมาให้ดูเขาว่างั้น
ข้อเท็จจริงคือชายคนนี้

แล้วนั่งหลับแล้วก็ตกเก้าอี้

เหตุเกิดเมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกายี่สิบสองนาทีของวันที่ยี่สิบเจ็ด
ส่วนสาเหตุที่เจ้าหน้าที่เนี่ย

ซึ่งตามกฎระเบียบเนี่ยเขาห้ามไม่ให้ถ่ายรูปคุณผู้ชม

วันนี้มีชาวจีนที่เชียงใหม่ที่ที่อยู่ดีเสียชีวิตขึ้นมาแบบกระทันหัน

เพราะวันนี้ทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งรัฐมนตรีอนุทิน

รัฐมนตรีหนูเนี่ยถึงขนาด

ประเทศไทยคำว่าเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่

เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าสมมุติปิดประเทศ
ขนาดเนี้ยอย่าลืมนะ

เงินมันจะหายไปหมดเลยทั้งประเทศเหมือนกัน

เขาก็บอกว่าแบบณตอนนี้เองแบบ
ถ้าปิดประเทศก่อนแล้วมันจะช่วยได้ไหมอะไรอย่างนี้

ก็รู้ว่าโอเคต่างจิตต่างใจมากเรื่องนี้พูดจริงนะ

คือนายกรัฐมนตรีเมืองอูฮัน

นายกเมืองอูฮันเนี่ยออกมาพูดว่าเขาขอโทษ
ที่เขาไม่เขาปิดบังเกี่ยวกับโคโรนามาเบื้องต้นเนี่ย
เขาปิดบังมาก่อนและในช่วงแรก
แต่ปรากฏว่าคนจากอูฮันจุดหมายปลายทางที่มาเยอะที่สุดคือ
กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครประเทศไทย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แยกไปได้ว่า

หนึ่งภูเก็ต เชียงใหม่

เอเชียจะมีรู้สึกจะเป็นภูเก็ตอูฮัน

เป็นจุดหมายปลายทางของคนอูฮันแล้ว
ที่เขาบอกว่ามาอย่างที่เมื่อวานเขาสัมภาษณ์
เขาถามว่าคนจีนเนี่ยณวันนี้อยากจะกลับหรือเปล่า

แม้กระทั่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

เพราะฉะนั้นเมื่อถ้าสมมุติวันนี้ที่แบบรัฐมนตรีนายก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรัฐมนตรีคมนาคมนะฮะ
ก็วันนี้ไปที่สุวรรณภูมิเขาไปดูกันหมดเลยว่า
การคัดกรองเป็นยังไงการตรวจเช็คเป็นยังไง
อย่างที่บอกว่าโอเคสิ่งหนึ่งตอนนี้ที่อาจจะขาดกันจริง
คือล่าม เข้าใจไหมล่ามล่ามทั้งสถานพยาบาลถามว่าประเทศไทยเรามีการกักกันก็เยอะนะฮะ
เราก็กักกันอยู่ก็สังเกตอยู่แต่ประเทศไทยได้รักษาหายไปแล้วเนี่ย
คน ตามตัวเลขล่าสุดคือหก แต่เมื่อวานนี้ประกาศคือห้า
คือคนที่มาอยู่ในไทยเนี่ยคนจีนเนี่ยคนจีนเนี่ยรักษาไปแล้วห้าประเทศ
ไปแล้วน่าจะหกแล้วพี่วันนี้อ่าฮะวันนี้น่าจะที่เหลือที่เหลือยัง
ยังเฝ้าติดตามอยู่ นะ ค่ะ ซึ่งจริงๆต้องบอกนะพี่เรื่องของข่าวที่มี
การปล่อยออกไปต่างๆนานานะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เนี่ยอันไหนที่ไม่
เป็นความจริงเขามีการลงโทษนะคะบางทีการแชร์อะไรต่อต่อไปแล้วแบบ
ข้อมูลอาจจะเป็นเท็จบ้างซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง
ดังนั้นเนี่ยมีการดำเนินคดีไปแล้วเจ็ดรายนะคะซึ่งในขณะเดียวกัน
วันนี้ก็อีกหนึ่งประเด็นที่คนก็พูดถึงกันเยอะเหลือเกินก็คือ
ญี่ปุ่นเขาส่งคนไปรับ ประชากรของเขารู้สึกเจอฝรั่งเศสก็ไปแล้ว
อังกฤษยังอังกฤษอังกฤษอังกฤษอังกฤษ อังกฤษ
คือกำลังจะกำลังจะกันหมดเลยแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยรับไปแล้วสองร้อย
คนแต่ว่าเดี๋ยวจะมาอีกสองไฟล์จากญี่ปุ่นเพราะว่าประชากรที่เขาอยู่
นั่นประมาณหกร้อยห้าสิบคน เพราะฉะนั้นก็คือต้องมีการท ฮะ
ทยอยไป คนไทยนายกก็บอกว่าไม่ต้องห่วงตอนนี้คนที่อยู่ตรงนั้น
น่ะเขาอยู่กันดีนายกมีการติดเอ่อมีการแบบดูแลอย่างดีอยู่ใน
Safety Zone ถามว่าขาดแคลนอะคุณอย่ามามองหน้าอย่างนั้นนะหนุ่ม
บอกอย่างนั้นไม่ได้นะหนุ่ม เห็นน้องนักศึกษาที่ออกมาพูดเขาบอกว่า
เขาน่าจะอยู่ได้ประมาณสักสองอาทิตย์นะ เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะ สองอาทิตย์
อยู่ได้นานกว่านั้นเพราะเขาซื้อของไว้เท่านั้นอืมวันนี้คือนายกเขาบอกว่า
ไม่ต้องห่วงคือเขาแบบว่าอยู่กันดีแล้วคือถ้าสมมุติวันนี้ทางการ
จีนบอกให้ไปรับได้ปุ๊บเราจะไปรับทันทีถามว่าใช้เครื่อง
ทหารไหมเราไม่ใช่เครื่องบินทหารก็จะใช้เครื่องบินพาณิชย์นี่แหละ
ไปรับเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาก็ใช้เครื่องบินพาณิชย์ไปรับนะฮะ
ญี่ปุ่นกับสหรัฐไปรับเรียบร้อยแล้ว ไปแล้วค่ะ อเมริกาไปแล้ว
เยอรมนีไปแล้ว สหรัฐไปสองร้อยสี่สิบคนรับกลับไปแล้วอืม
ซึ่งวันนี้แต่ละคนเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าโอเคก็มีการเตรียมอบพยพกันพอสมควร
แต่ไอ้โคโรนาณวันนี้ คือ มันก็สองแง่สองงามอะเนาะ

คือไอ้เจ้าโคโรนาเนี่ยนะคือเมื่อก่อนหน้านี้ประมาณสักวันที่สาม
สิบเอ็ด ธันวาปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีกระแสข่าวจากจีนออกมาอยู่แล้ว
ว่ามันมีไวรัสลึกลับตัวหนึ่งเนี่ยซึ่งมันกำลังจะเผยแพร่ออกไป
แต่จีนเขายังไม่ได้บอก ว่ามันคือไวรัสตัวไหน เขาไม่ยอมบอก
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยประมาณวันที่แปดมกราที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนจีนเนี่ยเดินทางเข้ามาที่สุวรรณภูมิแล้วก็เหมือนกับไปตรวจจับได้ว่ามีไข้
หลังจากนั้นก็เลยถูกส่งตัวไปที่สถาบันบำราชนราดูล
แล้วก็มีการเอาเชื้อนั้นไปเพาะโดยที่มีทีมนักวิจัยของไทยเนี่ย
เป็นคนเพราะหนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์สุภาพรที่ผมได้คุยมา
แกก็บอกว่าแกดูแล้วเนี่ยปรากฏว่า ตอนแรกหาไม่เจอ
ก็มีการไปแมทไปแมทต่างนานาเพราะพันธุกรรมของมันเนี่ย
ค่อนข้างจะแบบโอ้โหมันเยอะมากมันแบบโอ้โหแบบ
สุดท้ายแล้วก็ปรากฏว่าไปเจอว่าเจ้าไวรัสตัวนี้

แต่พอกลับไปเทียบเจ้าโคโรนาทั้งหกสายพันธุ์ที่มันมีอยู่มันเหมือนแบบ

ไวรัสเหมือนกันเขาจะมีสกุลของเขาแบบนี้
หนึ่งในนั้นคือโคโรนาไอ้โคโรนาเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีทั้งหมดเนี่ยหกสายพันธุ์ อืม อืม
มีหกตัวหกตัวด้วยกันซึ่งอยู่ในตระกูลโคโรนา
ตัวแรกนะฮะสี่ตัวแรกเนี่ยอย่างที่เคยบอกไปคือ
มันสามารถอยู่กับมนุษย์ได้ล่ะ
มันสามารถอยู่กับเราได้มันวิวัฒนาการชีวิต
แต่ทีนี้ไอ้เจ้าตัวที่ห้าหก อันตราย
หลังจากนั้นตัวที่หกคืออะไร
ส่วนตัวที่เจ็ดก็คือตัวอุบัติใหม่ล่าสุดเนี่ย

อ่าก็คือโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ยคือเรียกอู่ฮั่น

เพราะฉะนั้นสามตัวนี้ที่มันยังมีอยู่เนี่ย

ถูกไหมฮะแต่ว่าไอ้เจ้าไอ้เจ้าอู่ฮั่นเนี่ยไอ้ตัวใหม่เนี่ย
ตอนนี้เขายังไม่ได้มีการผลิตวัคซีน
ในการที่จะมาช่วยเหลือเพราะว่ามันยังหาไม่ได้
เขาบอกว่านานไหมกว่าจะมีวัคซีน ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้มันเกิดจากอะไรอยู่เลย
ตอนนี้รู้แต่ว่าอันนี้ได้แต่สันนิษฐาน

เขา สันนิษฐาน ซึ่งสันนิษฐานอยู่ยังไม่ได้มีการ ข้อมูลออก มาเลย ว่าใช่ใช่ไหมคะ ไม่มันเขาเขาเขาเขาวิเคราะห์แล้ว ว่ามาจาก
เขาวิเคราะห์มาแล้วว่ามาจากค้างคาวมาจากค้างคาวเลย
แล้วก็ผมก็มีการพูดคุยพยายามไปถามหลายมุม
เขาบอกว่าบางมุมเนี่ยมาจากมาจากงูหรือเปล่า
เพราะงูเนี่ยอาจจะไปกินค้างคาวแล้วคนไปกินงูหรือเปล่า

เพราะว่างูเนี่ยมันไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม

แต่ค้างคาวมันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม

ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนภาหะมาหาเรา
เพราะเรามนุษย์ก็เป็นเลี้ยงลูกด้วยนมเป็น

เรารู้ว่าเรารู้ว่าไอ้โคโรนาเนี่ยมันมาจากสัตว์สู่คน
แต่ณเบื้องต้นไอ้คนสู่คนที่มันจะติดกัน
ยังไม่มีคำตอบเลยนะว่ามันติดกันยังไง
ไอใส่กันติดหรือเปล่าจับกันติดหรือเปล่า

คือจามเนี่ยจามหรือว่าไอ้พวกอย่างนี้ติด
เหมือนเป็นหวัดเหมือนติดหวัด
ตอนนี้มันคนสู่คนแล้วยืนยันมาแล้ว

แล้วก็อย่างเช่นว่าบางคนเนี่ยบอกว่าตาเนี่ยมันมองกันแล้วมันติดไม่ใช่

เนาะ ไม่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปสัมผัส

สมมุติวันนี้เราจับมือกับรถเมย์อย่างนี้ติดไหม?
ถ้าเกิดรถเมย์แบบว่าไอแล้วบังเอิญว่า
มันมาโดนมือตัวเองหรือ อะไรอย่างนี้

แล้วมันยังแบบไม่ได้ตายอะเชื้อมันยังไม่ได้ตาย

มันติดมันติดไปตามพวกเนื้อเยื่ออ่อน
แต่ไอ้ที่น่ากลัวอีกอันหนึ่งที่ทางการจีนก็บอกมา

แต่ว่าทางการจีนก็บอกมาแต่ไทยบอกอีกอย่างหนึ่งนะ

คือจีนก็บอกว่า ไอ้ไวรัสโคโรนาตัวนี้

สมมุติวันนี้พี่รับเชื้อมา

พี่ยังไม่มีอาการไม่ได้มีไข้ไม่ได้เป็นอะไร

ทันที เจ็ดถึงสิบสี่ วัน

เพราะว่าถามว่าถามว่าตอนนี้

จนกระทั่งมันยังไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า
มันจะออกมาอีกรูปแบบไหน

บอกว่ามันมีกรณีของอย่างเช่นอีสุกอีใสอย่างนี้

พนักงานรถเมย์ไปดูกระดาษทิชชู่เปียก

ชาวเชียงใหม่เมื่อวานเขาก็บอกมาเพื่อนชาวเชียงใหม่นะ
เริ่มเผาแล้วใช่ไหมล่ะช่วงนี้ปรากฏแมสไม่พอ
โอเคอาทิตย์ละครั้งคุณเปลี่ยนได้แต่ไคโรน่า
ถ้าคุณสุ่มเสี่ยงที่อยู่กับกลุ่มคนจีนอย่างที่เราบอกว่า
วันนี้กลุ่มคนจีนเข้ามาที่ประเทศไทยที่เขาบอกว่านี่นายกเมืองของ
อูฮันก็ประกาศอย่างชัดเจนเลยว่า มาที่แบงคอกกรุงเทพเป็นอันดับหนึ่ง

แต่วันนี้ไอ้แมสของคุณพยายามเปลี่ยนให้บ่อยที่สุด
มันก็กลับมาเหมือนเดิมล้างมือบ่อย
นี่ไปทำงานที่เยาวราชคนใส่แมสทุกคนเลยที่เดินอยู่
คือมันก็จำเป็นที่จะต้องใส่หมดเลย
นี้มันจำเป็นจริงเพราะว่าเราก็ไม่รู้เลยว่าอะไรมันยังไง
เพราะว่าจริงตอนนี้ในหลายประเทศเองนะครับแล้ว
รัสเซียแม้กระทั่งฮ่องกงเองเนี่ยเขาเริ่มจะมีการประกาศปิดพรมแดน
คือไม่ให้ทางคนจีนเข้าแล้วนะแล้วก็
อย่างยิ่งมาจากอู่ฮั่นเนี่ยคือเลิกเลย

ตอนนี้คือเขากั้นเลยนะเขาแบบไม่ให้เข้า

ต้องการที่แบบว่าจะมีการแบบ

ให้ปิดกั้นไม่ให้ทางคนเกาหลีใต้เนี่ย
ใครถือใครถือหนังสือเดินทางจีน
จีนไม่ให้เข้า ไปฮ่องกงได้ไหมเธอไปฮ่องกงได้ไหม

ตอนนี้เขากันเขาเขามกราเออสามสิบเอ็ดมกราเนี่ย
เขาจะเริ่มกั้นแล้วเขาจะไม่ให้แบบทางจีนเข้ามาแล้ว

ไอ้อู่ฮั่นไอ้โคโรนาเนี่ย
มันเริ่มจริงมันไม่ได้เพิ่งมาเริ่มตอนที่เป็นข่าวนะ

ไม่ไม่มันมันจะมีอย่างที่บอกไปไงว่า

ซึ่งตอนแรกยังไม่ได้มีการเปิดเผยขึ้นมา

อุบัติขึ้นคนแรกเลยวันที่แปดมกรา

แต่ว่ายังไม่ได้รู้ด้วยเป็นไวรัสอูฮันหรือโคโรนานะ
วันที่แปดมีคนป่วยเข้ามาในเมืองไทย
แล้วก็มีการเอาไปดูจนกระทั่งวันที่สิบเอ็ดเนี่ย
ถึงได้มีการเอามาแมทกับตอนที่จีนเขาประกาศออกมา

นายกเมืองเขาถึงบอกเขาต้องออกมารับผิดชอบไง
เขาบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดของเขาเอง

แต่เขาไม่ได้ประกาศออกสู่สาธารณชน
เขาถึงแบบว่าต้องออกมารับผิดชอบ
จริงมันพอดีกับช่วงแบบตรุษจีนพอดี
ซึ่งคนจีนปกติเขาไปเที่ยวอยู่แล้ว
แล้วก็จะออกมาเที่ยวเยอะด้วยแต่ซึ่งแบบไปหลายที่อะ

การกักกันจริงวันนี้ไม่ใช่ไฟล์จากอู่ฮั่น

วันนี้คนจากอูฮันอาจจะไปอยู่ที่ลอนดอน

เรื่องของเรื่องคือเขาเดินทางออกมาก่อนหน้านี้แล้ว

ออกมาห้าล้านคนจากประชากรในอู่ฮั่นสิบเอ็ดล้านคน
ออกมากี่คนนะ ห้าล้าน ห้าล้าน ออกมาครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
เกือบครึ่งเกือบครึ่งออกมาห้าล้านคน

มันเป็นเมืองแบบอย่างกรุงเทพอย่างที่วันนั้นบอกไป
เธอแล้วเราจะไปแก้ปีชงกันที่ไหนแล้วเธอไปกับฉันหน่อยใช่ไหม
เขาบอกใครไปไห้กวนอูที่อูฮันแล้วรวยรวยแล้วจะไปไหมกับฉันไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ไปตอนนี้ยังไม่ไปนะ
เพราะว่าอย่างอูฮันเป็นเมืองเศรษฐกิจเหมือนกันเป็นเมืองใหญ่เหมือนกัน
คือข้างบนทางเหนือเนี่ยมันจะเป็นปักกิ่ง
ข้างล่างเป็นกว่างโจแล้วก็ตะวันออกเป็นเซี่ยงไฮ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ไปไหนมาไหนเนี่ยคืออู่ฮั่นมาอยู่ตรงกลางอยู่
อยู่ที่หูเป่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่ารถไฟเนี่ยเวลาวิ่งก็จะวิ่งผ่าน
อู่ฮั่นจะไปสมมุติ มันอยู่เป็น center กลาง
มันเป็นเซ็นเตอร์กลางมันเหมือนกรุงเทพอย่างเชียงใหม่จะไปภูเก็ตก็ต้องผ่านกรุงเทพ
ลงมาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคืออูฮันเป็นอย่างนั้นเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเชื้อมันเกิดที่นั่นปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันก็มันก็แตกออก ก็สิบ
คิดดูเองแล้วกันอย่างที่พี่หนุ่มพูดอะประชากรเขาสิบเอ็ดล้านกับสิบสองล้านคนหนึ่งเมือง
ออกไปเที่ยวเมืองนอกห้าล้านคน
เขาบอกออกจากเมืองแต่ไม่ได้ระบุว่าไปเมืองไหนบ้างเนาะ
เขาไม่ได้บอกเพราะว่าไม่รู้กระจายออกไปทั้งในประเทศจีนด้วย
แต่เขาก็ยอมรับไงว่ามาเมืองไทยก็ไม่ได้น้อย
คือเขาบอกเป้าหมาย เป้าหมายหลักของพวกเขาคือมาเที่ยวกรุงเทพอะ

พูดยากจริงก็ป้องกันตัวเองเป็น
ดูแลตัวเองคือสมมุติใส่แมสเนี่ย
คือจะป้องกันได้มากกว่าคนที่ไม่ได้เป็นอะไรแต่ใส่แมสถูกไหมคะ
ใช่คือคนที่ป่วยตอนนี้คือควรจะต้องใส่หน้ากากเอาไว้
แต่ว่าพอเราถ้าเกิดเราจะไปลนลงแบบนั้นมันก็คงจะลำบาก

มันก็เลยมีความจำเป็นที่จะบอกเลยว่าทุกคนใส่เถอะ
จะป่วยไม่ป่วยใส่เถอะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ

จริงเลยนะคนป่วยจำเป็นต้องใส่

แต่พี่ถามว่าพอคนป่วยใส่ปุ๊บทุกคนจะต้องจับ
ไอ้นี่มันป่วยไว้กูไม่เอากูไม่อยากอยู่ใกล้มัน

เพราะฉะนั้นใส่เถอะป่วยไม่ป่วยใส่ไว้ก่อน

คุณแม่ไปไปซื้อของในซูเปอร์
แล้วเขายืนเข้าคิวกำลังจะจ่ายเงิน

คนนี้ถอยครู่มาหาแม่เลยแม่บอก

คือ พี เอ็ม สองจุดห้า มันยังไม่ตายทันทีไงเธอ
มันยังไม่ปุ๊บปั๊บรับโชคไงมันยังไม่รู้
มันไปสะสมมะเร็งไงเธอก็ไม่จะกลัวกันเยอะ
แต่อันนี้อู่ฮั่นมันปุ๊บปั๊บรับโชคป๊อกเลยนะเธอ
มันป๊อกไปเลยนะมันไปเลยนะ

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่มีข่าวออกมาบอกว่ามีคนไทยนะ
ที่อยู่ที่จีนเนี่ยอู่ฮั่นหรือไงที่นึงแหละเดินทาง ไปที่ อินเดีย
ไปทางทิเบตแล้วไปเข้าอินเดียแล้วไปเสียชีวิตที่อินเดีย

คือคือไม่รู้ว่าเป็นหวัดเสียชีวิตเป็นไวรัสเสียชีวิต
หรือว่าอาจจะเสียชีวิตเองหรืออาจจะไม่ได้มีเรื่องนี้ก็ได้

ล่าสุดเนี่ยวันนี้ทางรู้สึกจะเป็นเอ่อ

เจ้าหน้าที่กงศูนย์ยันไม่ใช่ข่าวจริงสื่ออินเดีย

เสียชีวิตเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม

ระหว่างการรักษา พยาบาล

ในเมืองโกกาต้า

ในเมืองเอกของรัฐเบงกองตะวันตก

ซึ่งหญิงไทยรายนี้เริ่มมีอาการไม่สบาย
ปวดท้องพี่ขึ้นไส้แล้วก็มีไข้

จึงต้องทำให้ถูกย้ายไปที่ห้องไอซียู

ลายี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมฮะ
การเสียชีวิตของหญิงไทยวัยสามสิบสองนั้น

ไวรัสวิทยาแห่งชาติของประเทศอินเดียเนี่ย

เมืองมุมไบได้ปฏิเสธข่าวที่สื่ออินเดียรายงาน
ว่าหญิงไทยคนดังกล่าวไม่ได้เสียชีวิต

แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดเขาก็ว่าอย่างนั้น

หนูไม่ต้องมองวันก่อนเธอสี่สิบนาที

ทางรอดของคนไทยเกษตรกรไทย
ปรับหน้าดินคุณซะมันถึงเวลาที่คุณจะต้องปรับหน้าดินคุณซะ
แล้วอะไรจะเกิดขึ้นมาที่ดี
ประชุมมีมติเห็นชอบให้แก้ร่างกระทรวงเกี่ยวกับการขออนุญาตและการอนุญาต
ผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายหรือมีในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้
โทษประเภทที่ห้าเฉพาะกัญชงนะฮะ กัญชงกับกัญชาต่างกันไง กัญชง
ดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคือวันนี้รองโฆษกรัฐบาลเขาบอกเลยฮะว่าการ
แก้กฎกระทรวงสามารถครอบครองและปลูกกัญชงได้ดังกล่าวเนี่ย
เพื่อผลักดันให้กัญชงเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ฮะเพราะ
สามารถต่อต้านมะเร็งได้มันต่อต้านความหวานเบาหวาน
ความดันได้เนี่ยนะฮะวันนี้ต้องค่อนข้างจะยอมรับแล้วว่ามัน
สรรพคุณทางด้านยาและสามารถเป็นขยายเป็นอุตสาหกรรมทาง
การแพทย์และอุตสาหกรรมอื่นๆเช่น อีกหน่อย เราไม่ต้องใช้
โสมกันแล้ว อีกหน่อยเกาหลีเขามีโสมใช่ไหม กัญชง ซึ่งเอา
มาทำเสื้อผ้าได้ เราใยกัญชงถูกต้องไหมเราเคยได้ยินกัน
อยู่แล้วมาทำสายสินก็เป็นใยกัญชงหรือสามารถผลิตเป็นกระดาษได้ กระดาษ
ก็เป็นกัญชงได้นะฮะแล้วก็สามารถที่สำคัญเนี่ยเรามีการเผา
แอลกอฮอล์ทุกอย่างมันจะเป็นออร์แกนิคจริงที่มาจากกัญชง
ได้ ร่างกระทรวงใหม่นะฮะสาระสำคัญคืออนุญาตให้หน่วยงานทุกภาคส่วนเนี่ยที่เป็นบุคคลธรรมดา
นิติบุคคลหมายถึงบุคคลพวกเราเป็นบุคคลธรรมดาถูกต้องไหมฮะนิติบุคคลสามารถขออนุญาตปลูกกัญชงได้
พร้อมทั้งอนุญาตเนี่ยให้ครัวเรือน
มีกี่เขาเรียกว่าทะเบียนบ้านมีกี่คน

มีของพี่ของสาวของอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ

เพราะฉะนั้นณวันนี้กัญชงน่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจ
แล้วก็นับตั้งแต่กฎกระทรวงมีผลบังคับใช้
เนี่ยแล้วก็อนุญาตให้ในครัวเรือนเนี่ยสามารถปลูกกัญชนได้ครัวเรือนนะฮะ
ครัวเรือนละไม่เกินหนึ่งไร่
เพราะของเดิมเคยปลูกเพื่อนำไปทอผ้าอยู่แล้ว
เมื่อก่อนเขาเคยปลูกให้นำไปทอไปสิ่งทอ
เพราะฉะนั้นอีกสิ่งหนึ่งเริ่มปลูกได้
แต่ไปแจ้งเกษตรอำเภอสักนิดนึงไหม
ไปแจ้งหน่วยงานรัฐสักนิดนึงไหมนะฮะ
แล้วก็เพราะอะไรวันหนึ่งคุณปู่เข้าไปเนี่ย

เดี๋ยวผ่านคอรมอลมีนาคมแล้วว่ากันอีกทีนึง
กัญชงก่อนเพราะกัญชงเนี่ยมันปลูกได้

ที่ไปทำทุกสิ่งทุกอย่างมาใช้ด้วยกันหมด
แต่มันผลิตสารสกัดได้น้อยกว่ากัญชา
แต่รัฐบาลก็ขอเริ่มด้วยกัญชงก่อน
เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะปลูกกัญชงกันแล้ว

แสดงว่ากัญชาแรงกว่ากัญชง

นี่ก็เป็นอยู่นั่นขาดจดแล้วเหรอ

ฉันต้องหยดเธอถ้างั้นฉันแบบอารมณ์วุด

ไม่คุณไม่ต้องเคี้ยวเป็นต้นหรือเปล่า

แต่วันนี้ถ้าคุณจะปลูกขออย่างเดียว

หมายถึงว่าอีกหน่อยมันอาจจะล้นตลาด

ประชาชนทำได้ไร่เดียวใช่ไหมประชาชนก็ทำได้ไร่เดียว
แต่ก่อนเตรียมที่ดินเอาที่ดินเก่าที่ให้คนอื่นไปคืน

แบ่งเข้าไปได้เขามีที่เยอะ โอเคนะ

อ๋อเหรอเล็บมือนาง

ดีแล้วก็ไปหลอกเหยื่อผู้ชายเนี่ยให้มาติดพันธุ์แล้วก็ใช้แชทคุยแบบเซ็กโฟนเลย
แสดงท่าทางสำเร็จความไข้ผ่านทางวีดีโอคอร์หลังจากนั้นเนี่ยก็แอบบันทึกภาพเอาไว้คุณผู้ชม
แล้วก็เอาไปแบล็คเมย์เหยื่อส่วนใหญ่เป็นข้าราชการด้วย
มากกว่าห้าสิบรายทีเดียวนะคะได้เงินไปแล้วกว่าหกล้านบาท
เบื้องต้นค่ะก็แช่งข้อเก่าหาไปแล้วว่าเป็นรีดเอาทรัพย์กลันโชคทรัพย์
โดยสามารถตรวจยึดของกลางเอาไว้ได้นะคะประกอบด้วยหนึ่ง
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการบันทึกภาพการตัดต่อภาพจำนวนสามชุด
สองโทรศัพท์มือถือหกเครื่อง สามสมุดบัญชีธนาคารสองเล่ม
มียอดเงินหมุนเวียนหกล้านบาทแล้วก็สี่ค่ะคลิปวีดีโอเปลือยกายทั้งชายและหญิง
แบบวีดีโอคอลด้วยส่วนใหญ่จะเป็นคลิปการสำเร็จความไคล้
หน้าจอโทรศัพท์มือถือเจ็ดสิบห้าคลิป ต้องบอกเลยว่า
เนื่องมาจากเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาค่ะมีข้าราชการหนุ่มในสังกัดจังหวัดอุดรธานี
อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีจำนวน สามถึงสี่ คนก็เดินทางมา
แจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนบอกว่าถูกหญิงสาว
หลอกแชทคุยผ่านไลน์แล้วก็เฟซบุ๊กจนเกิดความสนิทสนม
กระทั่งมีการติดต่อแบบวีดีโอคอลค่ะแล้วก็โชว์ของลับให้กันและกันดู
ก่อนจะถูกบันทึกภาพเอาไว้แล้วก็ส่งมาเพื่อเรียกเอาเงิน
โดยมีการจ่ายเงินไปครั้งนึงเนี่ย ห้าพันถึงหนึ่งหมื่นบาท
โดยบางรายจ่ายไป สองหมื่นถึงห้าหมื่น บาท
คลิปลับนะคลิปลับนะ หลุดออกมาอย่างเงี้ย
แบ็คเมย์ขอเงินมาแต่ก็ยังถูกเรียกเอาเงินอยู่เรื่อย
ทนไม่ไหวเพราะว่าเข้าข่ายหลอกลวง
จึงสั่งการให้พันธ์ตำรวจเอกวิทย์มุทธศิลป์
ผู้กำกับการสืบสวนภูทรจังหวัดอุดรธานีพร้อมเจ้าหน้าที่
คือไปเร่งสอบสวนจับกลุ่มแก๊งรีดเอาทรัพย์
เพราะว่าเชื่อว่าเป็นขบวนการใหญ่เลยล่ะ
เนื่องจากว่าผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นข้าราชการหนุ่ม

เบื้องต้นมีผู้เสียหายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยค่ะ
ตอนนี้ก็นำแบบนำมาสู่การจับกลุ่มในครั้งนี้ด้วย
ต้องบอกว่า สอบสวนนายพีมพล
อันนี้เป็นขอสงวนนามสกุลนะคะอายุสามสิบเก้าปี
เป็นอดีตผู้จัดการร้านโทรศัพท์มือถือ
มีความชำนาญในการใช้โทรศัพท์ในระบบต่างเป็นอย่างดี
ระยะหลังนี่ก็ติดการพนันแล้วก็ยาเสพติด
ก็เลยแบบว่าหาวิธีการบันทึกภาพจากมือถือระหว่างการสนทนา
เมื่อเหยื่อหลงเชื่อก็สำเร็จความไข้โชว์ให้เป็นจะเลย
ก่อนจะบันทึกภาพแล้วก็แอบส่งไปเรียกเอาเงินจาก

ไม่แล้วเขาแล้วผู้ชายไม่ไม่ขอคุยฟังเสียง
ก็นั่นไง ไปสักไปศึกด้วยนะเธอ
อาจจะคุยแล้วก็อาจจะพูดไปเรื่อยอะไรอย่างนี้เปล่า

แต่เขาบอกว่าอันนี้มีการปลอมว่าเป็นผู้หญิง
ปลอมว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็คุยจนสนิท
แล้วก็คงพูดนู่นพูดนี่ไปแบบเซ็กโฟน
ประสบการณ์น้องส่วนตัวเคยก็เคยแอปแอปเสียงชะนีแบบหลอกผู้ชายอยู่
แต่สุดท้ายผู้ชายก็ยังจับได้นะ แล้วก็บอกว่า อันนี้เขาอาจจะ ไม่ได้คุยไหม
ไม่ต้องอะไรหรอกวันหลังปุ๊กโกะมาใช่ไหม

อุ้ยปุ๊กโกะอีทั่วกระเทยเอทามหลงไปหมด
มีคนอย่างนี้มันมาคุยด้วยทุกวันตอบด้วยทุกวันอะไรอย่างเงี้ย

ขอคุยหน่อยสิขอคุยหน่อยสิอะ

แล้วก็พยายามแอปเสียงสวัสดีค่ะอย่างนี้

แล้วก็บอกเราเป็นหวัดอะเสียงไม่เสียงไม่เหมือนเดิมเป็นหวัดอย่าง เงี้ย สุดท้ายผู้ชายก็จับโป๊ะไว้ก็อีกกระเทยก็วางโทรศัพท์ เลย แล้วก็อุ้ย แต่ละอะ เออแต่มันต้องจับได้สิคะไว้ จริงเหรอแต่ละอัน เนี้ยเขาอาจจะส่งเป็นภาพป่ะ เนาะพิมพ์เป็นแบบพิมพ์ข้อความแล้วคุยกันแล้วก็มี ส่ง ภาพอะไรอย่างนี้ พิมพ์อย่างเดียวเลยเหรอ อุ้ย คนเรา มันเหงาเยอะนะ อาจ จะพิมพ์แล้วส่งหรือเปล่าเออแชท คุยกันพี่ว่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์พิมพ์ คงคงแบบไม่ได้แบบมาโทร

ทุกวันนี้คนเรามันหากินกับความเหงาของคนไง

ภาพไม่ตรงปกมันจริงนะเธอ

เรียกมาเธอดีนะที่ฉันมี
โจรสองโจรไงดอเช่กับรุดคอยกั้นไว้ไง

คุยไปคุยมาคุยไปเหมือนแบบว่า

ตายแล้วกูเป็นกระเทยแล้วจะไงกิ้งกือกินกันเองมันไม่ได้ไง เอออีรุดไล่เขาไงได้ไงกระเทยกับกระเทยจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง เป็นลูกสาวเหรอแม่ อ๋อหลังๆก็ไม่เน้น
พลิเคชันนี้ออกไปหาจริงเลย เออ เออไม่เอาน่ากลัวแล้วทุกวันเนี้ย มันฆ่านะเธอ มันฆ่านะ คุณขอบอกเรานั่ง น่ากลัวนะอันนี้ น่ากลัว

บอกว่าเจอจากเฟซบุ๊คแล้วในที่สุดคือไงแล้วมีหล่อ

ดูกกระดูกออกจากไก่แล้วก็ออกจากขาไก่เนี่ยจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างในโลกออนไลน์ขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ได้นำชุดตรวจสอบเนี่ยสารปนเปื้อนในการทำการตรวจสอบนะฮะไม่พบว่าสารปนเปื้อนหรือมีสารอันตรายอะไรในขาไก่หรอกมันไม่มีหรอกนะเจ้าของโรงงานเขาบอกว่าไงรู้ไหมตนทำโรงงานแปรรูปขาไก่เนี่ยมาห้าปีแล้ว เขาก็จะรับซื้อชิ้นส่วนขาไก่แล้วก็โครงไก่เนี่ยมาทำการแปรรูปเลาะกระดูกออก ครั้งละประมาณสามตันนะฮะ สาม
ตันคือ สามพัน กิโลกรัมเนี่ยนะฮะขายให้กับลูกค้าเนี่ยประมาณวันละสี่ถึงสี่ร้อยถึงห้าร้อยกิโลกรัมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยใช้ครีมเลาะกระดูกเมื่อก่อนก็ใช้ใช้ครีมเลาะกระดูกเนี่ย พบว่าการใช้ครีมเนี่ยใช้เวลาหนึ่งขาเนี่ย ประมาณห้านาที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

ซึ่งขั้นตอนในการทำขาไก่เนี่ยก็ต้องต้มให้สุกก่อนถูกต้องไหมล่ะ แล้วก็นำไปฟรีซให้แข็งตัวเป็นทรงง่ายต่อการนำกระดูกออก จึงได้แนะนำว่าเออใช้ครีมเถอะมันช้าหน่อยก็โอเคใช้มีดก็ได้นะฮะช่วยนำกระดูกไก่เนี่ยออกต้องฝึกให้ชำนาญเพราะจะทำให้เกิดความปลอดภัยแก่คนงานแล้วก็ลูกค้าแล้วก็ผู้บ อืม

คือเมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปดเดลิเมย์เนี่ยครับ

หรือเป็นเขาเรียกว่าของทางเว็บไซต์ของทางต่างประเทศเนี่ย
เขารายงานกรณีอุทาหรณ์การใช้อุปกรณ์
เพิ่มความฮรือหันในกิจกรรมทางเพศ
หลังเครื่องประดับไวเบรเตอร์
แท่งสั่นขนาด ศูนย์จุดศูนย์ห้า นิ้วยาว สามจุดแปด นิ้วนะครับมันเล็กไปไหมอะเธอ
ก็เรียกว่าเป็นจี้ห้อยเป็นจี้ห้อยนะฮะ
คือเนี่ยประมาณนี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะ

หลุดหายเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ
ของหญิงสาวชาวอเมริกันรัฐแอริโซนา
ระหว่างที่แฟนหนุ่มนั้น ใช้งานเล้าโลมตนเอง

เออจริงคุณจะอุ๊ยทำไม
ฉันตกใจ ตกใจทำไมเออคุณก็ใช้อยู่ผมรู้
บ้าจะใช้ทำไมล่ะ แล้วมันเข้าไปอยู่ในแล้วอายหมอด้วย
นั่นไงคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นมกราคมที่ผ่านมา
หญิงสาวไม่ประสงค์จะเปิดเผยชื่อแล้วก็ตัวตนระบุว่า
สวมใส่สร้อยคอเป็นเหมือนไอ้เครื่องสั่นเนี่ยนะฮะ

ก็สามารถใช้งานจริงได้เพื่อเพิ่มความสนุกทางเพศ
โดยไวเบรเตอร์ดังกล่าวนั้นเป็นอุปกรณ์สำหรับใช้ภายนอก
ต่างจากไวเบรเตอร์แล้วก็ดิวโดขนาดปกติที่ใช้สอดภายใน

อย่างไรก็ตามหลังจากหญิงสาวและแฟนหนุ่มเกิดกินมื้อค่ำกันขึ้นมา
กินอาหารกันเรียบร้อยฝ่ายชายเนี่ยก็ไปปลดไวเบรเตอร์ไซส์มินิ
ออกจากสร้อยคอที่เธอห้อยอยู่

ฝ่ายหญิงเกิดรู้สึกเจ็บอย่างแรงบริเวณท้องน้อย
และพยายามมองหาเจ้าไวเบรเตอร์จิ๋ว
มันหายไปไหนมันหายไปไหนเหรอ
หาไม่เจอก็ถามแฟนนุ่ม
ซึ่งก็ช่วยหา ดำผุดดำไหว้ดำผุดดำไหว้หายังไงก็ไม่เจอ หายังไงวะ
หญิงสาวก็เริ่มวิตกกังวลเพราะมั่นใจเลยว่า
เอ๊ะมันหายไปแล้วแต่ทำไม ฉันยังรู้สึกสั่นอยู่เลย

มันต้องมีอะไรอยู่ในตัวฉันแน่
ไม่นานความสงสัยเหล่านี้ได้รับการยืนยัน
เพราะไวเบเตอร์จิ๋วอย่างที่บอกไป
มันยังสั่นอยู่ตลอดเวลาเมื่ออยู่ในร่างกายของเธอ
คือสุดท้ายแล้วมันไปอยู่ข้างใน
หลังจากนั้นนะครับก็รีบเดินทางไปที่แผนกฉุกเฉิน

แต่เจ้าหน้าที่แพทย์ก็พยายามตรวจสอบเบื้องต้น
ไม่พบนะ ว่ามีสิ่งแปลกปลอมนั้น
มันเข้าไปอยู่ในช่องคลอดของหญิงสาวคนนี้
ก็เลยมีการประสานงานไปยังในแพทย์เกล็กเกล็กนะ
เกล็กมาชาญเป็นสุตินารีเวชวิทยา

บอกเฮ้ยมันไปอยู่ในกระเพาะปัสสาวะได้ยังไง
พลิกขวางอยู่ด้วยกลางกระเพาะปัสสาวะ
โชคดีนะแพทย์สามารถผ่าตัด

เออมันเล็กเกินไปใหญ่ก็ไม่เอาแล้วเขาว่าอย่างนั้น
นอกจากนี้นะครับจะดำเนินการฟ้องร้องบริษัทผู้ผลิตด้วย

ขนาดเล็กมากแบบนี้มันเสี่ยงอันตรายกับผู้ใช้งาน

ไปยังไง ไม่มันเข้าไปยังไงท่อปัสสาวะ
มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนฉันไปทำงานหน้าไงเธอ ทำอะไร
ไปเย็บไงเธอ จริงๆใจพวกเนี้ย เหรออันตรายนะ เออ อีนี่ทำไม เออ เป็นดารา ด้วย คนอื่นฟังกันหมดแหละเขารู้กันหมดหรอคุณแม่ เดี๋ยวก็มีคนมาถามรถเมย์อีก ไม่ต้อง

ไฮโซมีแหวนมั่น

แหวนมั่นก็คืนผู้ชายไปหมดแล้วนะ

เขาบอกว่าแฟนหนุ่มขอแต่งงานแบบเพอร์เฟคจริงเลย
ในที่สุดไปกันไม่รอดไม่แต่งแล้วปีหน้าไม่แต่งแล้ว
จริงเหรอปีนี้ก็ไม่แต่งแล้วป้าเขาบอกเลิกไม่เลิกไม่รู้ยังไม่รู้

อืม
เราไปไอ้อภิษฎากันสักนิดหนึ่ง
ยังไงนะฮะคือชาวเน็ตเนี่ยชี้เป้าไปที่ไอ้อภิษฎากับไฮโซนนท์เนี่ย
ส่อรักร่มนะเน็ต
เน็ตไอดอลก็คอมเมนต์มีพิรุษพิรุษนะ
หลังจากที่มีข่าวอักษรย่อโดยหนุ่มกัญชัยเป็นคนอ่านนะฮะ
ชอบอ่านอักษรย่อฉันอ่านอักษรย่อไม่เป็น ผมไม่เคย
หาเรื่องผมผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยอันเนี้ย อืมอักษรย่อเลื่อนวิวาไฮโซหนุ่มนะแบบไม่มีกำหนดทั้งทั้งที่กำหนดจะแต่งในปีนี้แล้วก็หลายคนก็บอกเนี่ยแหละไอซ์อภิษฎากับไฮโซนนทนนท์เนี่ยแหละ นะล่าสุดฟังสิฟังสิ นะฟังสิเพจใต้ เขายังไม่ได้เลิกกันไม่ใช่เหรอ เชิญเชิญเชิญ
เตียงดาราได้ลงข่าวของทั้งคู่หลังจากสังเกตคุณสัง

แต่ก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นฝ่ายชาย
เพราะมีรอยสักที่คุ้นเคยอยู่
งานนี้ชาวเน็ตพากันไปโชว์หลักฐาน
ทิ้งใหม่ว่ารักร่มครั้งนี้อาจจะมีมือที่สามเป็นไปได้
โดยชาวเน็ตเนี่ยสงสัยว่าทำให้รักไอซ์กับไฮโซนนล่มเนี่ย
ก็คือใครรู้ไหม ครูบูเจ้าเก่า ใครครับ
ครูบู ซัน ซัน ต้นหอมเหรอ สันต้น หอม ไง เธอ
เฮ้ยไม่ใช่มั้ง โอ้หนุ่มทำไมก่อนเข้ารายการเธอพูดแบบนึงล่ะ
พูดอะไรอะ เอาเหรอครูบูไง ไม่ใช่ผมบอกเขายังไม่ได้เลิกกันผมว่าไม่ไม่เกี่ยวกับครู

ข้อความที่ครูบูตามคอมเมนต์ไฮโซนนท์ก็หายไปหมดเลย
งานนี้ไม่แน่ใจว่าฝ่ายหญิงเป็นคนลบหรือฝ่ายชายเป็นคนลบกันแน่
ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของไอซ์อภิษดาเปิดเผยว่าทั้งคู่ไม่ได้เลิกกัน

เพราะเพิ่งกลับมาจากทริปญี่ปุ่นเขายังไปเล่นสกีด้วยกันอยู่เลย
แต่เป็นการลงปกติส่วนที่ไม่เห็นใส่แหวนเพชรเล่นสกีใครเขาจะไปใส่กันล่ะ
ก็ใช่ไงก็ ถึง ได้บอก ว่าเขายังไม่ได้เลิกกัน อืมก็ จริง
ที่เขาว่าคู่ไฮโซดาราจะเลิกกันก็ล่าสุดก็เป็นคุณปูปายาเขาก็รับไปแล้ว

เขาบอกบางทีก็ไม่เข้ากับลักษณะการทำงานนางก็ไม่ได้เอามาใส่
ส่วนแพลนวิวาเนี่ยอาจบอกว่าล่มไม่ได้
ยืนยันว่าเขายังรักแล้วก็แฮปปี้ดีไม่มีอะไรกันเลย
ไม่ก็คือที่ถามพี่ไอซ์มาเขาบอกว่า
เขาไม่คือแพลนจะแต่งปีนี้จริงแต่เขาเลื่อนไปเป็นปีหน้า

ทางผู้ใหญ่บอกว่าเอาเลิกไปดูแล้วเลิกไม่ได้จริง
ไม่ใช่เกี่ยวกับว่าแบบเลื่อนไปไงอืมไม่เลิกเนอะ
ไม่เลิก ปันปันก็บอกไม่เลิกเห็นปันปันก็ไปไม่เลิก
เขาไม่ได้เลิกกันหรอกแต่ว่าข่าวไปเขียนไปโยง
ไม่เขาตอนแรกเขาคิดว่าเป็นอะไรที่บอกว่าเป็นนางนางเอก
ไม่ใช่เขาเป็นนักแสดงอะไรเย็นอะไรอย่างเงี้ย
น้ำแข็งอะไรว่ากันไปอย่างเงี้ย เขาก็เป็น อืม ใช้คำว่าราชินีน้ำแข็งเลย คือไม่มีอะไรเขียนกันนะ อืม เออเอาไปของพี่เมย์เลิกไหมคะ มีเลิกยังคะ เออเลิกแต่ง มีเลิกยัง คะเลิกแต่ง หรือเลิก แต่งเลิกแต่งเลิกแต่งอะต่อไปอะไรดี ใคร วันนั้นที่หนูเข้าตึก เอาปิดเบรกปิดเบรกปิดเบรกเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา กลับมาที่ออกแล้วรายการ ทำไมหนุ่มไม่อ่านอีกแล้วล่ะ เวลาเราหมดแล้ว เบรกหน้าฉันไม่อ่านนะหนุ่มต้องอ่านข่าวดารานะ
มาเดี๋ยวกลับมา ไปดูเปิ้ลไอรินหน่อยนะครับเผยโฉมหน้าใหม่นะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนพยายามบอกว่าให้เธอพยายามไปแก้ไขค
อันนี้คือข้างใหม่แล้วมั้งทั้งคู่เป้า
แต่นางสวยขึ้นนะดูดิ เออเนี่ยนะฮะ สวยข้างสวยเลย นางไปแก้มา
เขาบอกวันที่สี่แล้วเนี่ยหายแล้วคนแบบไหนเปิดหัวตา
เพิ่มปลายจมูกแก้คางฟิลเลอร์ปากดูดไขมันที่แก้ม
วันที่สี่มาเล่นสกีได้สุขภาพร่างกายความสำเร็จ

เรากำหนดได้อยู่ที่ใจของเราความคิดต่อตัวเอง

สวยนะ เออ
นางใส่แอปพลิเคชันนางใส่แอปพลิเคชัน
อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่ หน้าใหม่ยังมีรอยอยู่นิดหน่อย
อุ้ยอะไรเนี่ย ทำไมอะ โอ้โห

สวยอยู่นะหน้าสวยอยู่นะ หน้าสวยอยู่นะ จมูกสวย เอาโอเคเวลาผ่านไปเยอะแล้วไปไป